ต้องหยุดนะฮะปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นพิธีกร
สิบสี่วัน สิบสี่วันนะฮะ สิบสี่วันหลังจากนี้
ก็คือหยุดไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว
ดูไอเต็ม โอ้โหมันขึ้นมาทางนี้ไงน้องหนุ่มร่องจมูก อืม

ซึ่งเป็นพนักงานขับรถของมดดำเนี่ย

ก็เลยมีการไปตรวจเจ้ารับผิดเทส

มีผลขึ้นมา

รับผิดใช้ในที่นี้คือหมายถึงที่เป็นตรวจเลือดถูกต้องไหม

ตัวเขาเองก็เลยมาบอกทางคุณมดดำว่า

แล้วก็ไปตรวจแล้วก็เจอแบบนี้

ผลออกมาเมื่อคืนล่าสุดนะครับก็คือ
คุณบิ๊กที่เป็นพนักงานขับรถเนี่ย

เพราะฉะนั้นอันนี้คือยืนยันแล้วคุณมดดำเนี่ย

พาดมาถึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณรถเมย์

ถ้านับตามวงแล้วนะฮะตามวงแล้วเนี่ย
คือบิ๊กนะฮะเป็นคนที่ติด

ดำเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ถูกไหมฮะเป็นผู้เสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นวงที่หนึ่ง

ผมกับรถเมย์มาเจอมดดำ

ถามว่ามีโอกาสไหมผมก็ลองมดดำว่า

เราต้องกักตัวสิบสี่วันทันที

เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นวงที่สองแล้ว

ย้อนกลับไปพอดีว่ามดดำเนี่ยเมื่อคืนไปตรวจมา

ด้วยการกระจายเชื้อเนี่ยยังไม่ออกแน่นอน

ก็รอดไปอืมต่อให้คุณมดดำเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจเชื้อเจออีกเจ็ดวันข้างหน้า

เพราะเราจบไปตั้งแต่มดดำตรวจครั้งแรก ค่ะ

คนนั้นต้องกักตัว

เป็นการปรึกษาจากอาจารย์หมอ

ไม่ได้ท่านเดียวนะหลายท่านหลายท่านก็จะบอกตรงกันแบบนี้มานะครับ ค่ะแล้วก็
จริงหลายคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยนึกว่าคุณมดดำติดโควิดจริง

ไม่ใช่ ตอนนี้จะเป็นบ้าเพราะว่าอยู่บ้าน
เขาพูดแล้วว่าจริงเขาต้องกักตัวสิบสี่วัน
ดังนั้นถือว่าเป็นการพักเมื่อคืนก็บอกแกบอกว่า

เจ้านี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณพี่มด

ชัดเจนเปลี่ยนเลยนี่คือทำสตูที่บ้านแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ทำสตูดิโออยู่ที่บ้านกลางบ้านแล้วค่ะ
โอ้โห วันหลังคือเราจะจัดรายการ ไปด้วยกัน เหรอ บ้านใหญ่จัง น่าจะต้องถ่ายทอดสดจากที่
บ้านอีกสิบวันอะสิบสองวันน่ะ
ค่ะ ถ่ายทอดสด อ๋อไม่ เป็นไรหรอกเดี๋ยวคุณก็ต้องไปถ่ายทอดที่วัดแล้ว
เป็นยังไงบ้าง พี่หนุ่มบอกว่าตอนนี้อยู่คนเดียว
เป็นยังไงบ้างคะพี่มดวันนี้ ก็กักตัวกับน้องอีก
ขาคนสนิทอีกคนนึงเพราะว่าเราค่อน

ต้องทำงานให้ได้เพราะฉะนั้นจะ ต้องกลับไปดำเนินรายการให้ได้มากที่สุดอะ อ่า ค่ะ อืมเป็นคนขยันทำงานไปอีกอืม อืมอ๋อออกอย่างนี้ได้เงินด้วยเหรอ ออกอย่างนี้ได้เงินด้วยเหรอไม่ใช่ฉันกลัวไม่มีเงิน ฉันกลัว จนอะไรนะ อืม อืม
ออกแบบนี้ได้เงินด้วยเหรอ ออกอย่างนี้เหรอก็ก็ไม่รู้ก็อย่าง

อืมก็คือวันหลังเนี่ยจะจัดรายการผ่านทางวีดีโอคอลแบบนี้ได้แล้วถูกต้องไหม

แบบประหนึ่งตอนนี้ที่บ้านเนี่ยคือเหมือนสตูดิโอแล้วอะ

คือตอนนี้พี่ก็อยู่กับน้องที่ต้องกักตัวด้วยเหมือนกันถูกไหม
ตอนนี้อัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้างคนในครอบครัวคนที่บ้าน
ก็คือทุกคนก็คือคนขับรถติดโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ

ก็ตอนนี้เขาก็ต้องกักตัวเพื่อที่จะรอรถพยาบาลมารับตามขั้นตอนของเขาไปเนาะ

ก็ได้ไปเขาไปตรวจที่เออแลบเพราะฉะนั้นแลบก็โคกับโรงพยาบาลก็ต้องรอที่โรงพยาบาลจะต้องมารับ
เขาก็คาดว่าน่าจะวันนี้แหละค่ะน่าจะดึกอะไรอย่างเงี้ย

ผมผมแนะนำให้คุณไปอยู่กับแม่ชีเมื่อกี้สิ

ชียังไงอะเธอแม่ชียังไงอะ
ก็แม่ชีก็คือสรุปก็คือเขามีเป็นแก๊ง

แก๊งแก๊งแบบว่าแม่ชีที่แบบว่ากองบุญแล้วก็เป็นแก๊งใช่ไหม ใช่
แม่แม่ชีแม่ชีองค์โตอะเขาชื่อแม่ชีอิสรี

อ่าแล้วก็มีเหล่าสาวกก็
แต่งเป็นแม่ชีแล้วก็แต่งหญิง

เออแต่งเป็นสาวสวยหญิงสวยเนี่ยออกไปล่าเหยื่อ
เอามาให้ทางฝั่งของอิสรี

คุณแม่ต้องจะเอาไปเล่ารายการเย็นคืนนี้เหรอ?

โอ้เล่าอีกว่ะ

แฉอย่างนี้ อืม

อ้าวพี่หนุ่ม

วันแรกคือตอนนี้สิ่งที่จะต้องขอคือ
หนุ่มกัญชัยต้องต้องหยุดโทรหาฉัน

ข้อดีที่จะได้คือจิตจะยิ่งตก

คือที่โทรไปเนี่ยเป็นห่วง

ว่า บิ๊กเนี่ย ไป รับเชื้อมาวันไหนหนุ่มโทรมาเช็ค ตลอดเวลา ว่า

หนุ่มละลานทุกคนรอบตัวฉันหมดเลย อ่า

ทำไมถึงปล่อยให้ให้แบบว่า
เขาไปถามสื่อมวลชนใส่แมสไหม

ไปเค้นเอาความจริงกับคนรอบข้าง
บ้านพี่อะ บ้านพี่ก็ อ่า

คืออะไรคะ ฉันอะ ช่างอะคนงานก่อสร้างเข้ามาตอนเก้าโมงเช้าเต็มไปหมดเลย
เข้ามาทำอะไรอะ เก็บอุปกรณ์ออกไปหมดเลย โควิด เก็บจากบ้าน
พี่เขาต้องหยุดทำงานที่บ้านพี่ก่อนตอนนี้

อย่างเงี้ยเฮ้ย มีคนมาดูใหญ่เลยบ้านนี้

โถเขาอุตส่าห์ทำบ้านต้องแพงพี่

นี่ห้องนอนพี่เหรอ

ขอบคุณที่เป็นห่วงทุกคนเลยหนุ่มกรรชัยขอให้เธอรอดแล้วเดี๋ยวอีกสิบ สิบเอ็ดวันไอ้สิบสิบกว่าค่ะ

กันพี่มดสวัสดีค่ะ อ่า